การฝนตกน้ำท่วมดินสไลด์หลายจังหวัดเลยนะคะ
คือตอนนี้เจ้าหน้าที่จะต้องเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย

ที่แรกพาไปดูที่เชียงใหม่กันก่อนนะคะ

เจ้าหน้าที่เขากำลังเร่งเคลียร์เส้นทาง
เป็นทางหลวงสายหนึ่งศูนย์แปดแม่เสรียงเชียงใหม่ค่ะ
เพราะว่าฝนมันตกมาต่อเนื่องหลายวันเลยนะคะ
ทำให้ดินสไลด์และเสาไฟฟ้ามันล้มมาทับเส้นทาง
ตรงนี้คือตรงบ้านแม่ลายบ้านห้วยกุ้ง
ที่ตำบลแม่เหาะอำเภอแม่เสรียง

ก็ทำให้รถติดยาวทั้งสองฝั่งเลยใช้เวลาเป็นชั่วโมงค่ะ
ก่อนจะเปิดให้สัญจรได้ตามปกติ
ส่วนทางด้านอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะ
ก็ประกาศปิดเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
และแหล่งท่องเที่ยวประเภทน้ำตกเป็นการชั่วคราว
รวมถึงเส้นทางศึกษาธรรมชาติผาดอกเซี่ยว

เพื่อเฝ้าระวังภัยพิบัติที่มันเกิดจากน้ำป่าไหลหลาก

นี่ดูสิพอฝนตกลงมาแล้วน้ำมาแบบนี้ค่ะ
จากเหนือค่ะเดี๋ยวไปดูต่อกันหน่อยละกัน

หลังจากมีฝนตกลงมาอย่างหนักติดต่อกันอย่างต่อเนื่องครับ
จนน้ำท่วมดินสไลด์ถนนซุด
และทางด้านของนายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่า

แล้วก็นำเครื่องมือไปผลักดันดินแล้วก็คอยเฝ้าระวังด้วย
ส่วนน้ำที่เอ่อเข้าไปท่วมโรงพยาบาลคริสเตียนแล้วก็บ้านเสน่ห์พ่อง
ตำบลไล่โว่อำเภอสังขบุรีตอนนี้ระดับน้ำทรงตัว
อำเภอก็มีการนำกระสอบทรายไปกั้นไม่ให้น้ำนั้นเข้าไปในตัวของโรงพยาบาล
แล้วก็พร้อมกันนั้นได้สั่งการให้เฝ้าระวังเตรียมพร้อมรับมือประชาชน
ถ้าเกิดว่าเดือดร้อนก็ต้องช่วยเหลือให้ทันท่วงทีนะครับ
ส่วนที่ประจวบคีรีขันธ์ค่ะเจ้าหน้าที่เร่งซ่อมแซมรูรั่ว
จำนวนสามจุดบริเวณสันอ่างเก็บน้ำมรสวบในพื้นที่ตำบลชัยเกษมอำเภอบางสะพานนะคะ
หลังจากที่มันเกิดรูรั่วช่วงเช้าวันนี้
เช้าเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็เริ่มขยายกว้างแล้วก็ใหญ่ขึ้นกว่าห้าเมตรด้วย
ยังมีแนวโน้มว่าจะขยายวงกว้างขึ้น
เพราะยังมีการรั่วซึมของน้ำในอ่าง
แต่ถนนบริเวณสารอ่างยังคงไม่ได้รับผลกระทบค่ะ

ไม่ให้เข้าไปบนถนนบริเวณสันอ่างเพื่อความปลอดภัยแล้ว
ปิดท้ายกันนะคะคุณผู้ชมที่พังงาค่ะ
เจ้าหน้าที่แจ้งเตือนชาวบ้านสองพื้นที่
บอกให้เตรียมเก็บข้าวของเครื่องใช้เอาไว้ที่สูงเลย
เพราะว่าฝนตกต่อเนื่องก็เลยทำให้ปริมาณน้ำฝนสะสมสูงกว่าร้อยมิลลิเมตรนะคะ
ถ้าเกิดว่าฝนยังตกลงมาเพิ่มอีก
อาจจะทำให้น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
ดินโครนถล่มแล้วก็ดินสไลด์ได้นะคะ